ดูเรื่องเศรษฐกิจและการเมืองไทยกันหน่อยกันแล้วกัน
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณเศรษฐาทวีสิน
พูดเอาไว้น่าสนใจอยู่หลายเรื่อง
พูดบนเวทีของไทยรัฐเรานี่แหละ

ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเป็นเวทีเสวนา
ไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสาม นะครับ
หลายคนกำลังติดตามว่าจะได้เมื่อไหร่ หรือว่าหลักเกณฑ์จะเป็นอย่างไร
ท่านนายกบอกว่าในสิบวันข้างหน้าเนี่ย
ต้องมีออกมาให้ชัดนะฮะเพื่อจะบอกกับประชาชนนะครับ
โดยนายมนตรีนะครับกล่าวในเวทีไทยรัฐฟอรัม
บอกว่ามั่นใจว่าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนต่าง
ที่รัฐบาลกำลังทยอยนำเสนอจะถูกต่อเป็นจิ๊กซอให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่การประชุมคอรมอลนัดแรกได้ประกาศมาตรการลดค่าไฟฟ้า
แล้วก็น้ำมันดีเซลลงไปแล้วนะฮะเพื่อควบคุมต้นทางราคาสินค้า
และจะช่วยลดรายจ่ายให้กับประชาชนนะครับ
และขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาเรื่องการลดราคาน้ำมันเบนซินเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ทำไปก่อน นะครับวันนี้ก็จะมีการสั่งการให้เจรจา วันนี้เมื่อกี้เห็นท่านผู้ว่าปตทมาแล้ว
ไปเจรจาต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเอ่อสองชั่วโมงก็ต้องมีการ สั่งการเรื่องนี้ลงไปผมผม
ว่าขอให้ลงมาถึงน่าจะอยากให้เห็นเลขสามด้วยก็ได้ก็จะได้ค่อยๆทำ
คือคือถ้าเกิดว่าเราคอยให้เห็นเลขสามไปก่อนเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาอีก สองสามอาทิตย์
แต่ถ้าท่านผู้ว่ากรุณาก็อาจจะเร็วกว่านั้น
บนเวทีวันนี้ก็มีพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะครับพี่ตุ้มสรกลเป็นพิธีกรนะครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวคาดหวังว่ามาตรการเร่งด่วนที่จะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน
แม้จะถูกมองว่าเป็นโครงการประชานิยม แต่ ขอ ยืนยัน ว่าสิ่งไหน ที่จำเป็นต้อง ทำก็ต้อง รีบทำ ทันที ให้ ให้ เก้า สิบหรือไม่ได้หมายความว่าเราจะปลูก พวก ได้ตั้งแต่ต้นเขา
ยืนยันว่าจะเป็นการจ่ายตรงจากภาครัฐสู่ประชาชนไม่มีรั่วไหลรับประกันได้ว่าไม่มีละลายระหว่างทางแน่นอน
ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยจะเป็นอย่างไรเนี่ยให้เวลาคณะทำงานไปนำข้อสรุปมารายงานให้กับคณะรัฐมนตรีได้รับทราบ ภายในสิบวัน ครับ ไม่มี การมาเ อ๊ะว่าจะมีเข้า ไม่มีตัวกลางไม่มีการมา ไม่มีการมาเอ๊ะว่าจะมีเข้ากระเป๋าใครอะไรยังไงอันนี้อันนี้อันนี้รับรองได้ครับ
เท่าที่ดูก็คือว่าน่าจะเกินสี่กิโลเมตรแน่ ๆไม่แน่ อ๋อไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับแล้วแต่ครับเดี๋ยวถ้าคนอยู่อำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องเกินนี่ใช่ไหมถ้าบัตรประชาชนถ้า เกิดถ้าเกิดสามารถเสีย โปรแกรม ก็อาจจะเป็นการก็ก็ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่อยากให้เกินเยอะ แต่ถ้าอยู่ รอบนอกก็อาจจะได้ เกิน
เพราะว่า อยากให้ พี่น้องประชาชนที่มีที่มาไปทำงานในในหัวเมืองใหญ่ๆกลับไปอยู่บ้านบ้างกลับไปจับจ่ายใช้สอยบ้าง
เรื่องระยะทางคนก็พูดถึงกันเยอะนะฮะบอกสี่กิโลเมตรไม่รู้บางทีไม่มีร้านค้าใช้จ่ายนะครับ
หลังจากที่พูดบนเวทีไทยรัฐฟอรัมจบนะครับ
ท่านผู้ชมครับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
ที่ดูแลเรื่องนี้นะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะฮะ
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ
บอกว่าทางคณะทำงานดิจิทัลวอลเล็ต

จะส่งกรอบรายละเอียดทั้งหมดให้กับทางคณะรัฐมนตรีรับทราบ

ทั้งเรื่องของวงเงินแล้วก็แหล่งที่มา
ของการใช้งบประมาณโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
และตอนนี้กำลังรับฟังข้อเสนอของหลายภาคส่วนอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องการจะขยายรัศมีการใช้จ่ายให้เกินสี่กิโลเมตร
เป็นถึงแบบใช้ได้ทั้งอำเภอเลยหรือไม่เนี่ย

คุณจุลพันธ์บอกว่าขอให้อดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดอาจจะต้องรอฟัง
แต่ว่าเรื่องของค่าไฟชัดเจนแล้วนะคะ
จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ได้มีมติ
ในเรื่องของการลดค่าไฟ
รวมถึงมีนโยบายที่จะให้สนามบินเชียงใหม่
เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ถือเป็นการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
คุณชัยวัชรงโฆษกรัฐบาลค่ะ แถลงเพิ่มเติมนะคะ
กรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติลดค่าไฟฟ้าลงอีก สิบเอ็ด สตางค์
ก็คือจากเดิมเนี่ยหน่วยละ สี่บาทห้าสิบ
คอรมอลนัดแรกมีมติให้ลดเหลือ สี่บาท สิบ สตางค์
ครั้งนี้มีมติให้ลดลงอีก สิบเอ็ด สตางค์
จึงเหลือค่าไฟหน่วยละ สามบาท
เริ่มมีผลในรอบบัญชีเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายว่าต้องการลดค่าใช้จ่ายประชาชน
โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน
ก็ได้คอรมอก็ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีพลังงาน
ไปเจรจาไปพูดคุยว่าจะทำยังไงได้บ้าง
เพื่อจะสนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาล
แต่นี่คือคือรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานมารายงานว่าไปคุยกันจบแล้วเรียบร้อย
กคพกกพซึ่งมีอำนาจเนี่ยนะครับเห็นชอบแล้วให้ประกาศได้เลย

นอกจากนี้นะคะยังมีมติให้สนามบินเชียงใหม่
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะชาวจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้
ที่อยากจะมีไฟล์ทดึกกลับประเทศก็ไปทำงานกันต่อได้เลย
คือนายกรัฐมนตรีท่านลงพื้นที่แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการท่าอากาศยาน
ก็เลยสรุปว่าจะเปิดให้มีไฟล์ทบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนปีนี้เลยค่ะ
คือเมื่อสุดสัปดาห์นายกก็ลงพื้นที่ไปเชียงใหม่
ก็ไปรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านมาแล้วด้วยนะ
เห็นบอกมีเรื่องเสียงที่เขากังวลกันแต่ท่านบอกจะดูแลให้ก็แล้วกันนะฮะ
ทุกผู้ชมครับนอกเหนือจากประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองต่าง
คุณเศรษฐาทวีสินยังได้เปิดเผยมุมมองนโยบาย
แล้วก็สไตล์การทำงานของตัวเองด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยบอกว่าปกติเนี่ยเนื่องจากเป็นคนที่ทำงานเร็ว ตัดสินใจเร็วนะฮะ
ตอนที่ทำธุรกิจนะครับ พอมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะมาก
ต้องมองอะไรให้กว้างขึ้นทำให้ต้องปรับตัวนิดหน่อย
บางอย่างที่พูดเร็วหรือตัดสินใจเร็วไปก็เป็นบทเรียนที่ต้องไตรตรองให้มากขึ้น
นายก รัฐมนตรี ยัง กล่าว ติดตลก บนเวทีนะ ฮะ สักนิดหนึ่งแต่ก็ยังไงก็ขอ พูดอะเพราะว่าถือโอกาสเวทีที่มีนั่นก็
บอกว่าตั้งแต่เข้าทำงานในธรรมเนียบรัฐบาลมาเนี่ยนะฮะ
นั่งเก้าอี้นายกเพียงสิบวินาทีนะครับ

ออกมาเท่านั้นจากนั้นไม่ค่อยได้ใช้ห้องทำงานของนายกอีกเลยนะฮะ
เพราะว่าปกติแล้วจะเดินไปตามโต๊ะเพื่อพูดคุยงานอย่างใกล้ชิดมากกว่า
ตอนนี้กำลังปรับปรุงห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลให้เป็นห้องพักด้วย
ตั้งใจว่าจะไปนอนที่ธรรมเนียบสักสัปดาห์ละ สามสี่ วัน เพื่อลดภาระของหน่วยรักษาความปลอดภัย
แล้วก็บอกว่าตอนที่ได้ไปขอคำแนะนำจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา อดีตนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบ
ตอนนั้นก็เคยคุยเรื่องนี้ท่านก็ยังบอกบอกให้ระวังหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าสร้างภาพ
คุณเศรษฐายังบอกว่าห้องประชุมของคณะที่ปรึกษาเนี่ย จะให้ใช้ที่บ้านพิศนุโลกเป็นหลักนะครับ
เพราะไม่จำเป็นต้องมีห้องทำงานส่วนตัวสำหรับที่ปรึกษา

เข้าใจว่าสิบวินาทีเพราะว่าสินแสบอกให้นั่งเวลาไหนเท่านั้น
แล้วผมก็ลุกออกมาเลยแล้วผมก็ไม่เคยนั่งอีกเลย ครับ
ใช้เป็นห้องทางผ่านเวลาไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียว
นะครับแล้วก็ไม่เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้นั่งที่ทำเนียบเลยผมก็เดินไปตามโต๊ะต่างๆนะครับก็
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบโต๊ะที่ตั้งไว้เป็นโต๊ะๆอย่างเงี้ยก็
กับการที่จะ รับฟังปัญหาจาก จากทุกๆภาคส่วน

ถ้าเกิดเป็นโต๊ะเป็นห้องเป็นกระจกเป็นประตูกั้นเนี่ย
ทาง กายภาพแล้วมันมันไม่ให้ความ เป็นมิตรภาพเท่าไหร่
นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว
ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าใครจะมองอย่างไรก็แล้วแต่
แต่คนที่เลือกพักเพื่อไทยมาสิบล้านเสียง

ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลที่หลายฝ่ายมองว่า

ด้วยการตั้งคณะทำงานขึ้นมาศึกษาแนวทางทำประชามตินะครับทั้ง
ทั้งที่รัฐบาลเองก็สามารถทำประชามติได้เลย
เรื่องนี้คุณเศรษฐาบอกว่าเคยประกาศอะไรไว้ก็ทำตามนั้น
ต้องให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากที่สุด
แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะสำเร็จภายในหนึ่งหรือว่าสองปีหรือไม่

จะเรียกว่านายกส้มหล่นนายกตบัดสัตว์อะไรก็
ผมว่า ก็พูดกันไป
ผมคิดว่าถ้าเกิดคนที่เข้าใจจริงๆก็น่าจะทราบอยู่ว่าคณิตศาสตร์เป็นยังไง
แล้วก็ยังไงเสียผมก็ยังมีอีกสิบล้านเสียงที่อยากให้เราเป็นรัฐบาล
ไม่ทราบครับ อันนี้ไม่ได้จริง สัญญาไม่ได้จริง อีกเรื่องหนึ่งปิดท้ายก็เป็นเรื่องเบาๆหน่อยนะฮะ
บอกท่านนายกไหว้สวยเหลือเกินนะฮะ ท่านนายกบอกว่าคุณแม่นี่สอนเอาไว้นะครับ
บอกว่าการไหว้เป็นเรื่องที่สำคัญเวลาเราไปเจอคนเนี่ยนะฮะ
ว่าแล้วก็ก่อนจะจบเวที ท่านก็เลยไหว้ ลาไปอีกสองรอบนะฮะ
นี้เป็นช่วงที่ถ่ายภาพร่วมกันนะฮะ มีช่วงไหว้ลาใช่ไหม
เมื่อสักครู่มีภาพไหว้ลาไปสองรอบค่ะ
ตรงเวทีก่อนจะถ่ายภาพร่วมกันนี่ตรงนี้นะฮะ

ดีนะคะไหว้สวยจริง
แล้วท่านก็ขยันด้วยนะคะวันนี้ภารกิจหลายอย่างแล้วก็ต้องบินไปสหรัฐอเมริกาด้วย